สวัสดีค่ะฟิวแหมวันนี้ขอเปิดแบบเฟี้ยวฟ้าวซะหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้เราอยู่กับ
ฟีลฟาวส์สวิงเรงกอลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมาถึงแมงค์ออฟฟิตเลยนะ
ขอขอพ่อ มานี่ยังไม่สัมภาษณ์เออ อ๋อแหมวันนี้ดีใจมาเจอตัวเป็นๆ
ขอ จับหน่อย ขอ จับหน่อยขอจับ หน่อย นะคะ ตัวเป็นมีชีวิตมีชีวิต เหนียวเหนียว อยู่เลยบ้าบอ ไม่ใช่ขอหวยเพราะ อ่า ขูดขูดได้นะขูดได้ขูด ได้ ที่มาวันนี้เพราะ ว่านอกจากที่เขาเนี่ยนะ
อันนี้พี่ชาย อันนี้เฟี้ยวฟ้าวใช่ไหมคะ อ๋อพี่ชาย
เหมือนกันสวิงสุดสวิงริงโก้ เออ ใช่ เออได้พี่ชายมาทำงานด้วยเป็นไง บ้าง
คือพี่เป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้ว

แล้วตอนนี้เราคิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะควรทำความฝันแล้ว

เออนะคะ อยากจะบอกว่าควักอะไรเองหมด

ลิงสาวลิงลิงโกลิงโกลิงโกลิงโกลิงโกลิงโกลิง
ถ้าสมมติเข้าไปแล้วเข้าไปยังไงคะ

นี่ แหละค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อยากให้เขาอยากให้เขาได้ฟังเพลงแล้วสนุกกับรายการ เออ
คนถามว่าถ้าเอาเพลงเราไปมีลิขสิทธิ์อะไรไหม

ใจดีขนาดนี้เลยถูกหวยบ่อยใช่ไหมพูดมาสิ
พูดมาเลยสิ คือตอนแรกเนี่ยถ้าย้อนไปถูกหวยเนี่ยคือ
เดี๋ยวขอขูดก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่ง พูด เดี๋ยวขอขูดก่อน บ้า บอ เลยนะ

นี่ก็คือแบบว่านางไปแบบไปสร้างพุทธเจ้าทันใจกันใช่ไหมคะ
อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัด โอเค
ซึ่งเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีพุทธเจ้าทันใจหลายองค์มากเลย
องค์นี้เป็นองค์ที่ร้อยเก้าในประเทศไทย

องค์ใหญ่องค์สูงใหญ่มากสูงกว่าตึกนี้อีกแล้วก็

ใช่แล้วก็คือเลิกพระพุทธเจ้าทันใจทำไมถึงชื่อ

เราเริ่มการสร้างตั้งแต่แปดโมงกว่าจนถึงบ่ายสี่โมง
ตอนแรกมีการแบบว่ากลัวกลัวสร้างไม่ทันเนาะ

แล้วสิ่งอัศจรรย์ก็คือว่าก่อนที่ใกล้จะสร้างเสร็จเนี่ย
แผ่นดินไหวเรามีการอัดวิดีโอไว้อะไรเงี้ย

ดึงกันเต็มเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

เรียกว่าพระเนี่ยคอแหบคอแห้งกันเลยทีเดียว ก็

แล้วเลขเนี่ยได้มายังไงท่านเข้าฝัน
หรือว่าเราไปซื้อหรือไปยังไง เรื่อยจริงๆ

จะไม่ค่อยซื้อหวยอยู่แล้วครับถ้าแบบแม่ค้ามาขาย

เหมือนชาวว่าช่วยแม่หน่อยช่วยป้าหน่อย
อะไรกันแล้วเราแบบเออมามามามา

ดูเลขเลยไม่เคยมีแต่คนแบบลูกลูก
ช่วยช่วยหน่อยจะกลับบ้านแล้วนู่นนี่ก็ก็ซื้อ ไปอะไร อ๋อ

ลุกตลอดเลยครับ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย จริง เปล่าวะผมต้องตรวจหลายเว็บเลยนะ เพราะว่า ไปทำงานตลอดอะฝากเบล จริง เอ้ยทีมงานเอาธูปเอาเทียนมาเลยเอา

ย่องใส่ย่อก่อนที่จะไปต่อเสียงกรี๊ดให้พี่หน่อย
Step กระเป๋าให้เราใจเหนื่อยไหมแบกทำไมปล่อยใจ
อีกสักวัน ยกแขนกลางศอกยืนให้สุดอย่าให้เหนื่อยอย่าสะดุดสุดแล้วก็เตรียมย่อ เรื่องง่ายสายย่อ

แต่ก็จะแบบ alert เอ้ยเอ้ยเอ้ยตลอดเวลา เป็นคนชอบชอบด้านนี้แต่คนไม่ค่อยรู้ เออนี่ไง

ก็แล้วก็สมมติใครที่แบบว่าอยากไปปฏิบัติธรรมก็สามารถไปที่นั่นได้เลยค่ะ
แต่มีที่นั่นมีสอนปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิสวด

อันนี้อาจจะดูขัดกับบุคลิกนิดนึงนะคะ แต่ว่าเป็นสิ่งดีๆ ที่เฟี้ยวฟ้าว

เขิน เอายังไงดีล่ะเอ้ ย เอา ยังไงก็ได้ มายืนดีกว่า ยืนดีกว่ายืนดีกว่า ยืนดีกว่าOne two one two ที่สาม

โอ๊ยสับเลยเหนื่อยเลย เหนื่อย
สวิงลิงโก้ จริงสนุกสนุก